รายเดอร์คนนี้ไปรับของครับไปรับของแต่ว่า
ตอนจะไปส่งเนี่ยต้องผ่านถนนตรงนี้เลยร้องเรียนผู้ว่าชัชชาติเลย
ผู้ว่าชาติชาติดูหน้าผมดูหน้าผมว่ามันเสียหายแค่ไหน
ปากเปลือกฉีกหมด ตกหลุมนี้ฮะ อืม โอ้โหหลุมนี้สำหรับอัน
มอเตอร์ไซค์นี่อันตรายมากนะคะ อืม คว่ำครับ นี่ฮะเขามาช่วยกัน
พี่ชิดชนกสีขาวเป็นรายเดอร์อายุสิบเก้าปีเอาหลักฐานภาพถ่าย
ตรงนี้คือถนนแถวไทยราชติดกับมอเตอร์เวย์ นี่หนักเลย
โอ้โหดูปากพี่เขาโอ้ไปร้องเรียนกับสายไหมต้องรอดบอก
เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสามทุ่มได้ผมไปรับของที่
ย่านสายไหมจะไปส่งที่เมืองนนท์นะครับใช้เส้นทางถนนเลียบมอเตอร์เวย์
ใกล้กับซอยวงศกรห้าสิบมุ่งหน้าสายไหมน่ะฝนก็ตก
ก็ไม่ค่อยเห็นรถเสียหลักตกหลุมที่มีน้ำท่วมขังอยู่ครับ
หลุมมันกว้างสัก หนึ่งถึงสองเมตรได้อะใหญ่นะแล้วลึกหนึ่งไม้บรรทัดนะ
คุณผู้ชมสามสิบเซนน่ะหมดสติไปภาพตัดไปตื่นอีกทีโรงพยาบาล
พี่ชิดชนกบอกว่าสมองผมได้รับความกระทบกระเทือนแล้วพี่รู้ได้ไง
ค่ะ ก็ผมจำไม่ได้ตอนเกิดเหตุเสียความทรงจำไปชั่วขณะ
ปากใบหน้าฉีกขาด เย็บหลายเข็มฮะ นี่ขนาดพี่เขาสวมถุงมือนะ ค่ะ
หมวกกันน็อกนะค่ารักษาไปเท่าไหร่แล้วพี่สองหมื่นกว่าแล้วครับ
แล้วต้องล้างแผลทุกวัน วันนี้นายเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับ
สายไหมต้องรอดเนี่ยพาผู้เสียหายไปที่จุดเกิดเหตุ
ไปดูหลุมหน่อยไปดูหลุมไหนหลุมไหนหลุมนี้แหละ
แต่ว่ามีการเอากรวดมากบกบกบกบกบกบไปแล้วคุณวราพรนะครับแต่เขาบอกว่า
มันไม่พอต่อความปลอดภัยหรอกเดี๋ยวฝนตกมานะมันช้าออก
น้ำเข้าไปขังเหมือนเดิม ผู้ว่าชัชชาติอยู่ไหน มันไม่ใช่ถาวร มันเหมือนมันชั่วคราว อืม
ผู้อำนวยการเขตคลองสามวาอยู่ไหนเขาถามหานะเขาถามหาบอกว่า
หนึ่งมาซ่อมถนนสองมารับผิดชอบค่าเสียหายนะครับ

ไม่ได้เลยพี่ภาพตัดอะพี่
ขี่ขี่รถอยู่อย่างเงี้ยไปโผล่โรงพยาบาลสายไหมครับ
หลุมแบบนี้นี่อันตรายจริงๆนะคะสำหรับมอเตอร์ไซค์คือวิ่งวิ่งมามันสะดุดล้อปุ๊บเนี่ย
คือถ้าล้มแล้วรถตามมาเนี่ยคือไม่อยากจะคิดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ฝนตกเยอะด้วยนะคะครับ
หลุมพวกนี้ก็อาจจะต้องทำให้เรียบร้อยหน่อยค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ว่าด้วยนะคะ แล้วก็ทางผู้ที่ดูแลด้วยค่ะ ฮะ